หนึ่งที่เราย้ำคุณผู้ชมเสมอมาว่าบางทีเราเห็นจากคลิปแล้ว
เราอย่าเพิ่งตัดสินว่าบุคคลในภาพเขาทำผิดหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นเรื่องโอละพ่อกันมามากมาย
อย่างเรื่องต่อไปนี้คนถ่ายคลิปกล่าวหาว่า
ตำรวจนั้นไปรับสวยจากคนขับรถบรรทุกที่ขับรถฝ่าไฟแดง
แต่สุดท้ายกลายเป็นเรื่องโอละพ่อนั่นเองนะครับ
คลิปนี้ตำรวจจราจรยืนคุยกับผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
ที่บริเวณที่จอดรถที่จอดอยู่ชิดขอบทางริมถนนเท้าสุระนะ
ช่วงทางลงสะพานข้ามทางรถไฟหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็มีการยื่นเงินให้สองร้อยตำรวจก็พับเงินใส่กระเป๋านะฮะ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปลักษณะคลิปนี้เป็นการแอบถ่าย
แล้วคนที่แอบถ่ายคือผู้หญิงและพูดว่า
พูดบอกเป็นภาษาอีสานนะเนี่ยนะคะขอสองร้อยมาคนเดียวก็เอิญเอาเงิน
บอกว่าฝ่าไฟแดงมันบ่แม่นดอกหัวหน้าเอ้ยอะไรอย่างนี้นะครับ
พันธุ์ตำรวจโทโกศิลป์สะอาดวงรองผู้กำกับการจราจรสพเมืองนครราชศรีมา
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับตำรวจในคลิปเนี่ยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาจริง
รับผิดชอบงานจราจรที่แยกนี้
สักประมาณช่วงเย็นของวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย
มีรถบรรทุกหกล้อทำผิดฝ่าไฟแดง
ก็เลยรีบขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปติดตามระยะทางกิโลเมตรครึ่งไล่ทัน
แล้วก็บอกให้รถคันนั้นหยุดชิดขอบทาง
ผู้ขับขี่ก็ลงมาจากรถแล้วก็ยื่นใบขับขี่ให้นะฮะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ชี้แจงไปว่าคุณทำผิดนะขับรถฝ่าสัญญาณไฟจราจรนะ
แต่ว่าคนขับเขาอ้างเขาบอกว่าเขาต้องรีบไปส่งสินค้า
ก็เลยเอาเงินสองร้อยให้กับตำรวจเพื่อฝากไปเสียค่าปรับแทนเขาหน่อย
ตำรวจก็รับเงินมาก็เลยกลายเป็นคลิปนั้นนะฮะก็คือผู้หญิงคนนี้เป็นคนถ่าย
นายสุรเดชบุญใจคนขับรถพร้อมกับภรรยาก็ชี้แจงว่าคลิปนี้ภรรยาผมถ่ายเองครับ
ซึ่งก็ไม่ทราบข้อได้จริงอะไรว่าภรรยานั้นนำคลิปไปเผยแพร่
เพราะตัวเองนั้นก็ทำผิดจริงคือขับรถฝ่าสัญญาณไฟจราจรจริงๆนะครับ
คุณผู้ชมย้ำอีกครั้งอย่าเพิ่งตัดสินใครจากคลิปที่เราเห็นเพียงครั้งเดียว
มันบางทีมันทำลายชีวิตคนบริสุทธิ์ไปหลายคนแล้วเหมือนกันนะ นะครับ